โอ้โหนี่คือหยิบคันทำข่าวนะครับคุณผู้ชมครับ
เกมนี้ใครแพ้เลิกเป็นนักข่าวไปเลยนะ

จะสักแค่ไหนกันน้ำแข็งเนี่ย เออ

ไม่เธอต้องเดาฉันไม่ถูกแน่นอน

ถ้าสมมติเกิดว่าแบบเออทายปุ๊บฉันก็

มันชอบเล่นคำที่มันคล้องจอง

ง สนุ

แล้วสองคนที่ผมจะเขี่ยทิ้งก่อนเลยนะ

สองคนนี้ฮะ นี่ โอ้โห มาเล่นกัน